เหตุเกิดจากคลิปและมีคำถามตามมามากมายนะว่าคนขับรถคันนี้เนี่ย
ทำไมขับแบบนี้แล้วเป็นพระด้วยทำไมถึงขับเอง
แล้วก็มีคำถามอื่นอีกเยอะเลยนะครับ
ไปดูคลิปกันนะฮะว่ารถคันนี้โอ้โหเดินหน้าถอยหลังจนชนรถของชาวบ้านแปดคันเลยนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะทั้งกล้องวงจรปิดแล้วก็กล้องที่ชาวบ้านเนี่ยเขาถ่ายไว้ได้นะฮะรถคันนี้ทำไมแปลกๆฮะเป็นรถกระบะทะเบียนกไก่วแหวนสามห้าห้าเจ็ดเชียงใหม่ตัวรถก็ไม่แปลกแหละแต่ว่าการขับเนี่ยแปลกคุณดูสิ
ด คันที่โดนรถคันนี้ชนนะฮะชาวบ้านตกอกตกใจฮะรีบลงมาดูรถของตัวเองด้วยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นนะฮะที่ด้านหน้าอาคาร สามสิบ โครงการบ้านเอื้ออาทรป่าตัน ตำบลป่าตัน อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ชาวบ้านรีบมากันเลยว่าคนขับรถคันนี้เป็นใคร
เปิดประตูเข้าไปจะให้คนขับลงมานะคุณนะ
คนขับเขาก็เปิดให้ปรากฏทุกคนเหม็นฮะ

อะไรทราบไหมครับคือคนขับขออภัยคุณผู้ชมอุจจาระราดด้วย
คนขับเป็นพระ เป็นพระ

แต่มีคำถามจากชาวบ้านและคนที่ถ่ายคลิป
ทำไมท่านใส่แค่อังสะแล้วใส่กางเกงขาสั้น
พระรูปนี้ท่านเป็นถึงครูบานะ
เป็นเจ้าอาวาสวัดดังแห่งจังหวัดเชียงใหม่
ก็คือพระครูพุทธบทเจติยากรหรือว่าครูบาพร
ชัยปิยวันโนอายุ ห้าสิบหก ปี ท่านเจ้าวาดวัดพระพุทธบาทสี่รอยที่ตำบลสลวงที่อำเภอแม่ริมคุณผู้ชมบอกชื่อวัดแห่งนี้ หลายคนบอกเอ้า วัดดังนะ วัดใหญ่นะครับบิ๊กป้อมพล

วิทย์ไปทำบุญทุกปีเลย วัดท่านใหญ่ท่านโตนะฮะแต่ทำไมท่านเจ้าอาวาสท่านครูบาเนี่ย
ถึงต้องมาขับรถเองแบบนี้แล้วถ้ามีอาการแปลกใส่แต่อังสะ

บอกว่าครูบาท่านจอดรถคันนี้แบบติดเครื่องไว้ตั้งแต่เมื่อคืน

และท่านน่าจะนอนอยู่ในรถจนกระทั่งเช้าเนี่ยท่านจะออก
แล้วก็ท่านก็ถอยรถแล้วมีอาการแบบนี้
และมีอาการที่นอกจากใส่อังสะผืนเดียวใส่กางเกงขาสั้นแล้ว

ทีนี้ก็มีการสอบปากคำครูบานะ
ครูบาบอกว่าจำเป็นต้องขับรถมาเอง
จากจะไปซื้อของเตรียมจัดงานบุญที่วัด

แล้วก็บอกแบบนี้ครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ครูบาขับรถแวะมาหาน้องสาวที่พักอยู่ที่นี่

ระหว่างกำลังจะขับรถออกจากช่องจอด
พลาดฮะเข้าเกียร์ถอยหลังผิด

พุ่งไปชนรถยนต์ของชาวบ้านสามคัน

ตำรวจเชิญตัวพระครูพุทธบทเจติยารักษ์
หรือว่าครูบาพรชัยไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล

ไม่ติดใจเอาความไม่มีการแจ้งความ
แต่มีแต่ข้อสงสัย ว่าเหตุไฉนครูบาถึงมาจอดรถนอนที่นี่ หรือครูบาจะมาหาน้องสาวจริงๆแต่ครูบาทำไมไม่เอาคนขับมาครูบาไม่ให้น้องสาวไปหาที่วัดหรือยัง ไงฮะแล้วทำไมครูบาใส่ถึงใส่แค่อังสะนะครับแต่ท่านบอกแบบนี้ท่านกล้ามเนื้อขาอ่อนแรง ค่ะ อืมค่ะอืม
แล้วท่านเป็นโรคประจำตัวแล้วตอนนั้นตกใจ

ส่วนลูกศิษย์ลูกหานะรีบมาเคลียร์คุณ
รีบมาเคลียร์ค่าเสียหายให้กับเจ้าของรถคันต่างเนี่ย

ก็เลยเป็นคำถามอีกโอ้เอาเงินวัดมาใช้หรือเปล่านะครับ
คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้ต้องมีการตรวจสอบนะครับคืบหน้าวันนี้เนี่ย
ทางประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลสลวงอำเภอแม่บริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ก็คือนายสนิทกิติกรเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
บอกว่าพระครูพรชัยท่านขับรถมาจากวัดของท่านมาถึงในเมืองคุณ
ถ้าเรียกว่าขับรถจากวัดของท่านนะคุณนะก็ที่วัดพระพุทธบาทสี่รอยที่ตำบลสลวงนะฮะ
มาที่ในเมืองเนี่ยก็ที่บ้านเอื้ออาทรป่าตันเนี่ยนะคุณนะ
ผมไปดู Google Map ชั่วโมง เก้า นาทีเลยนะ ท่านต้องขับลงเขานะ โอ้โห
สี่สิบห้ากิโลเมตรนะท่านขับมาเองแบบนี้นะครับ
โดยประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลสลวงนะฮะพื้นที่ของวัดเนี่ยก็บอกว่า
ท่านเนี่ยมีน้องสาวคนสุดท้องอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่แต่ตอนท่านขับมาเองเนี่ย
ไม่มีใครรู้นะครับว่าท่านขับมาเองแล้วก็ไม่เคยมีใครรู้ว่าน้องสาวของท่านเนี่ย
อาศัยอยู่ที่ไหนนะครับอยู่พระครูก็ขับรถลงมาในเมืองเอง
หลังเกิดเหตุพระครูพรชัยยังไม่ได้กลับวัด
แต่ทราบว่าเข้าไปพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในตัวเมืองเชียงใหม่
ก็คาดว่าอาจจะไปรักษาอาการโรคกระดูกทับเส้นนะครับ
และถึงขณะนี้ยังไม่สามารถติดต่อพระครูได้ส่วนนี้ที่วัดคุณที่บอกว่าใหญ่โตนะฮะ
เป็นวัดดังแห่งเชียงใหม่เลยนะครับ ด้านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยนะฮะ
บอกว่าในพื้นที่ภาคเหนือทางคณะสงหนเหนือได้มีข้อห้าม
ไม่ให้พระท่านขับรถอยู่แล้วซึ่งเรื่องนี้เจ้าคณะผู้ปกครองสงฆ์
ก็จะตรวจสอบข้อที่จริงถึงสาเหตุความจำเป็นในการขับรถเอง
ของพระครูพรชัยนะครับส่วนการใช้เงินในการชดใช้ค่าเสียหาย
กับคู่กรณีแปดคันคันละแสนเนี่ยนะคุณนะ
เรื่องต้นตรวจสอบแล้วว่าเป็นการใช้เงินส่วนตัว
เนื่องจากเป็นความผิดส่วนตัวนะครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับเงินวัดที่การใช้จ่ายจะต้องผ่านทางคณะกรรมการด้วยนะครับ

มีคำถามมากมายนะครับที่ต้องถามทางพระครู
แต่ว่าตอนนี้ทางพระครูรักษาตัวอยู่
นะฮะเพราะว่าญาติโยมเขาสงสัยคุณนะทำไมขับรถมาเองมาอยู่ในเมือง
แล้วขาถ้าเลอะแบบนั้นก็เลอะอุจจาระนะฮะ